ตัดเรื่องไปนานาชาติก่อน

ว่าผมไปอะผมเล่นไม่ได้หรอก

คนเขาไม่มารู้จักเราหรอกครับ
คือเขาสนใจว่าในสนามคุณจะ

พรสวรรค์แพ้พรแสวงนะครับ
ผมว่าถ้าเรามีพรสวรรค์และเราไม่มีพรแสวง
เรายังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จ

เราก็ไม่ได้แบบเป็นครอบครัวที่มีใช่ไหมฮะ
พี่สาวหรือพี่ชายก็ต้องแบบเสียสละ
บางทีต้องอดหลับอดนอนตอนคืน

ซึ่งผม ไม่ต้องทำอะไรนอกจากซ้อมบอล
เป็นความฝันของพ่อผมมากกว่า

เนี่ยติดทีมชาติอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ

ตอนนั้นบอลก็ยังไม่รู้ว่าได้เรื่องไหม

จริงๆเขาก็มองข้ามเราอะไรเงี้ย
แต่ว่าพ่อก็จะถามว่าสู้ต่อไหม

ยิ่งตอนเด็กๆนี่ผมตัวเล็กแบบ

สามารถเล่นฟุตบอลได้อะคือ

คือฟุตบอลมันไม่ใช่แค่ใช้ที่กำลังอย่างเดียวนะครับ

วิธีการเล่นมันมีทักมันมีการอ่านเกม

ตัดเรื่องไปนานาชาติก่อน

ว่าผมไปผมเล่นไม่ได้หรอก

ผมจำมาในหัวมาโดยตลอดว่า

ผมแค่มาพิสูจน์ว่าเออ

และผมทำให้คนญี่ปุ่นยอมรับในตัวผมอะไรเงี้ย

ว่าเราตัวเล็ก

สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับ

จนมันสามารถมันเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเราได้
ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจกับกับคำพูดเหล่านั้นอะไรเงี้ย

ถ้าใจแข็งแกร่งกายก็แข็งแกร่ง

บอลแบบผมนั่งข้างสนามตอนเป็นตัวสำรองอะ

ซึ่งเออเราเล่นได้นี่หว่า

แล้วก็จนเขาซื้อขาดนี่แหละครับ

นอกสนามต่อให้คุณจะพูดภาษาเขาไม่ได้
ต่อให้คุณจะเป็นไงก็ช่างอะสุดท้ายในสนามถ้าคุณสามารถเป็นนักเตะที่เก่งยังไงเขาเอาลง เป้าหมายของผมมันยังไม่ได้สิ้นสุดแค่นี้ผมอยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้ไปเรื่อยๆแล้ว
ก็ผมยังยังอยากจะไปให้ตัวเองเนี่ยไปให้ไกลได้กว่านี้ ถ้าเรามีโอกาส
องอะ ไม่มีใครมองว่าเป็นไปได้หรอก

ผมว่าเราสามารถผมสามารถทำได้

ศักยภาพเรายังสามารถไปได้อยู่ไหม

และเป้าหมายของผมมันเป็นเป้าหมายที่ทำคนเดียวไม่ได้หรอก
ทุกคนต้องร่วมช่วยกันทำอะไรเงี้ย
เราสามารถ ถ้าเราไปได้มันก็อาจจะไปได้ไกลกว่านี้
จะเปิดทาง เปิดทางให้กับคนรุ่นใหม่ได้ไปอีกหรือเปล่า
ถ้ามีโอกาสมันมันน่าลองอยู่แล้ว
แล้วก็ผมมีแต่กำไรแล้วพี่
ผมเกิดมาในต้นทุนต่ำอะไรเงี้ย
จริงมีอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นนักเตะทีมชาติไทย
หรือว่าพี่มุ้ยพี่อุ้มพี่ตองนิวทิติพันธ์
หรือว่า ใครหลายๆคนที่ เขามีความสามารถ

ก็ ผม อยากจะบอกว่าต้องมีความฝันก่อน

แสดงว่า เราอะ มีความชอบด้วย
ถ้าเราชอบเรามีความฝันเราชอบจริงๆ
และเราพยายามทำมันทุกวันเนี่ย

เบสิกทุกอย่างในการทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องแน่นอะ
แล้วมันสามารถพัฒนาตัวเองได้ไปได้ตลอด
ก็ อยากให้น้องๆเนี่ยมีความมั่นใจครับ
อืม อืม มีความอดทนที่จะ พัฒนาตัวเองชนะใจตัวเองให้ได้
แล้วก็มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเลย
คือมันไม่มีไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแบบ
มันเหมือน เราต้องสู้กับความฝันให้ถึงที่สุด
แล้ววันหนึ่งอะมันจะตอบแทนเรา
ผมว่าฟุตบอลสามารถเลี้ยง ตัวน้องได้
ฟุตบอลสามารถเลี้ยงคนในครอบครัวน้องได้
ถึงมันอาจจะเป็นเวลาสั้นๆก็ตามแต่อันนั้นคือ
ค่อยคิดตอนที่เราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วดีกว่า
วันหนึ่งก็อยากเห็นฟุตบอลไทยแบบ ไปได้ไกลกว่าในยุคผม